ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลองแห่งหนึ่งที่ปราจินบุรีนะฮะ
เด็กเขาลงเล่นน้ำกันค่ะไปเจอพระพุทธรูปนะฮะ
ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนแจ้งตำรวจนะ
โบ้งชาวบ้านก็มาดูกันนะครับที่หมู่เจ็ดตำบลโคกพนมดี
อำเภอโคกไทยอำเภอศรีมโหสถปราจีนบุรี นี่งมขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะโอ้โหวัตถุมงคลพระพุทธรูปพระบูชาเยอะแยะไปหมดครับ
ต้องเอามาขึ้นไว้ข้างบนเนี่ยฮะวางไว้แถวรอบคลองชวดโพครับ
ตรงเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะฮะรูปภาพก็มีนะครับ
ใส่กรอบไว้แบบนี้เลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีเด็กหนุ่มสามคน
เขาเป็นฝาแฝดกันและเพื่อนอีกสี่คนนะมาเล่นน้ำกันที่นี่นะครับ
ช่วงที่ดำผุดดำไหว้เขางมไปเจอพระพุทธรูป
แล้วก็มีดดาบโบราณก็เอาขึ้นมานะแล้วทีเนี้ยพองมลงไปดูอะ
ดำลงไปดูเอ้ยเจออีกเยอะเลย นะก็เลยมาบอกผู้ใหญ่นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวฟังนะฮะพี่ชายคนโตของฝาแฝดสามคนเนี่ย

มุดน้ำเนี่ยนะครับแล้วไปหาพระแต่พระขึ้นไม่ได้ พระขึ้นไม่ได้แต่เราอะหายใจไม่ออก
ครับเลยขึ้นก่อน แล้วมันมืดหมดแล้วดึงดึงดึงดึงตั้งนานแล้ว อืม
เมื่อคืนนี้นะฝันเมื่อคืน เช้านี้ก็เลยมามางมกันใหม่อีกที
เข้าไปหาที่บ้าน อ๋อ นะฮะก็เลยไปบอกผู้ใหญ่นะครับ
เพราะว่างมกันเองไม่ไหวนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลโคกไทย
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบกันคือเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่เจอเมื่อวานเนี่ยคือพระพุทธรูปหนึ่งองค์กับพระขันหรือว่ามีดดาบโบราณหนึ่งเล่ม
ใช่ค่ะวันนี้ชาวบ้านก็งมหาเพิ่มนะคะแล้วก็ทำพิธีขอขมาลาโทษด้วยนะคะ
และเจอเพิ่มอีกค่ะคุณผู้ชมพระเหรียญสิบแปดองค์กรอบรูป
พระเกจิสี่กรอบ พระพุทธรูปสิบห้าองค์ พระพุทธรูปพุทธโสธรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งองค์
พระผงอยู่ในกล่องเดียวกันหกองค์เครื่องรางของขลังและผ้ายันอีกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ
ในคลองเด็กก็ไปเล่นน้ำกันบ่อยแต่ไม่เคยเจอเลยค่ะ
หลังจากนี้ก็จะนำทั้งหมดไปไว้ที่สภศรีมโหสถก่อนนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่มาที่ไปก่อนนะคะ
สันนิษฐานว่าไม่แน่ใจว่าถูกขโมยมาหรือเปล่า
แล้วจะเอาไปขายต่อหรือเอามาทิ้งไว้หรือยังไง
หรือมีเจ้าของไหมก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
โอ้โหเยอะจริงนะฮะเยอะจริง นะคะ